เหตุคนร้ายใช้มีดพระจามหัวสาวใหญ่จนเสียชีวิต
ตำรวจเชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องของการชิงทรัพย์นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านไม่มีเล็กที่
ในซอยบางสะพานสามสิบหกหมู่เจ็ดที่ตำบลบางจาก

เจ้าหน้าที่ไปพบศพของนางสะอื้นช่วยทองอายุห้าสิบสามปี
คว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่ในชุดสวมเสื้อลายดอกสีดำ

สภาพศพมีบาดแผลถูกฟันด้วยของมีคม
ซึ่งคาดว่าเป็นมีดพระฟันเข้ากลางศีรษะแล้วก็ท้ายทอย
แผลเวอะหวะจนเห็นกระโหลกแล้วครับแล้วก็เลือดไหลนองเต็มพื้น
นายจรัสช่วยทองอายุห้าสิบสองปีสามีผู้ตายบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุขับรถออกจากบ้านไปซื้อดินและทรายที่ร้านค้าในหมู่บ้าน
โดยทิ้งภรรยาอยู่บ้านเพียงลำพังนะครับ
ไม่ทราบสาเหตุจริงเพราะปกติภรรยาก็เป็นคนดี
เป็นที่รักของเพื่อนบ้านแต่ภรรยาชอบใส่สร้อยข้อมือทองคำ
และสร้อยคอทองคำหนักรวมหกบาท
ขณะเกิดเหตุภรรยาไม่ได้ใส่แต่นำไปเก็บไว้ในบ้าน
คนร้ายน่าจะใช้มีดพระขู่ให้ผู้ตายบอกที่ซ่อนของทอง
เสียชีวิตแล้วก็รีบหลบหนีไป
โดยที่คนร้ายก็ไม่ได้ทรัพย์สินอะไรไปนะครับ
ด้านของพันธ์ตำรวจเอกมณ์เทียนเบ้าทอง
ผู้กำกับการสพเมืองนครศรีธรรมราช
สั่งการให้ชุดสืบสวนติดตามจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว
สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นการพยายามชิงทรัพย์นะครับ
ว่าคนร้ายน่าจะเป็นวัยรุ่นขี้ยาในหมู่บ้าน
หรือคนที่เคยรู้จักกับผู้ตายเป็นอย่างดีนะครับ